สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะวันนี้ทั่วไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะต้องเฝ้าระมัดระวังฝนจนทำให้เกิดภัยธรรมชาติค่ะตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจากการดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะพบว่าวันนี้จะมี
ร่องฝนพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะเดียวกันค่ะบริเวณตอนล่างก็จะมีลมประจำฤดูนะคะที่จะพัดเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอันดามันและภาคใต้ขึ้นฝั่งค่ะทำให้ฝนตกเกิดขึ้นได้ทั่วประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือด้านตะวันออกและภาคอีสานตอนบนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนค่าเฉลี่ยฝนประจำวัน

เผื่อเวลาในการเดินทางกลับบ้านด้วยค่ะสรุปว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นควรที่จะเตรียมอุปกรณ์กันฝนอย่างร่มไปด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยรู้ก่อนได้เตรียมตัวก่อนนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป